คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่การออกงานของพระเอกคนนี้กันบ้างดีกว่า
คือมีนักข่าวถามถึงเรื่องอดีตคนรักอย่างน้องเก๋ไก่
ที่ทราบกันไปว่าเขาเลิกรากันไปแล้ว
ถึงแม้ว่ามันจะจบโคตรไวเลย
ไอ้คำว่าจบโคตรไวของแน็กเนี่ยหลายคนก็ว่าเอ๊ะ

รักวัยรุ่นปุ๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวก็ไปแต่ท้ายที่สุดแล้วเรามารู้ความจริง
ว่าจริงแล้วแน็กกับน้องเก๋ไก่เขาคบกันขนาดที่ว่า

อีกแค่ห้าเดือนมันก็จะครบสามปี
ที่ผมอยู่กันอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่กันมานานแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าผมก็จะตอบแบบ

ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันนะครับผม

ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม
ถึงว่าทำไมแน็กดูเสียใจมากนะ
นี่คือจริงจังได้ไม่เท่าไหร่ก็พยายามกลับมาตลกอีกแล้ว
ระยะเวลาที่รู้จักแล้วก็คบหากับน้องเก๋ไก่เนี่ยยาวนานถึงสองปีเจ็ดเดือนนะ
แน็กตลกแบบนี้แน็กบอกว่าผมเนี่ยเคยวาดฝันอนาคตไปจนถึงขั้นแต่งงานนะ
อยากจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันส่วนไอ้เรื่องที่โดนรถทัวร์แหมบีบแตรหน้าบ้านเนี่ย
มาจอดบนพื้นที่โซเชียลกันเลยนะหลังจากที่แน็กออกมาให้สัมภาษณ์
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวครั้งนี้ก็โดนด่าอีกผมพูดอะไรคนก็ด่าอยู่ดี
แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ชอบอ่านเพราะว่ารู้สึกว่าการด่าบางครั้งก็ถือว่าเป็นการให้สติเราแล้วกัน
ที่เรื่องงานหน่อยอยากให้โฟกัสกันที่ความหล่อของผู้ชายร้อนเงินคนนี้
ไม่เซอร์แล้วนะดูดีอะเนี๊ยบมากนะอุ้ย เอฟ ซี ใจละลายกันเป็นแถว
ความน่ารักของแน็กคุณผู้ชมช่างภาพบอกว่า

มันจะชนกล้องอยู่แล้วคุณผู้ชมเอ็นดู
ล่ะกลัวนักข่าวเราไม่ได้ภาพคุณผู้ชมนะ
อกจากความหล่อเป็นเหตุแล้วค่ะความสวยของแน็ก
ความสวยของแน็กชาลีเวลาแต่งหญิง

ไม่ว่าจะเป็นละครเป็นหนังนะ
แต่สิ่งที่แน็กจะพิจารณาเป็นอันดับแรกคืออะไร
ไปฟังคำตอบแน็กชาลีจ้า
งานอันไหนได้ตังค์เยอะกว่าผมรับอันนั้นก่อนครับผม คือเป้าหมายเรา คือตังค์เลย คือพรีเซนเตอร์ได้เงินเยอะกว่าก็เลยรับพรีเซนเตอร์ก่อน ใช่งาน อีเวนต์งานพรีเซนเตอร์งานรีวิวเนี่ยถ้า มันรับ เออเออ
แล้วมันได้เงินเยอะกว่าเนี่ยผมรับอันนั้นก่อนครับผมชีวิตขับเคลื่อนด้วยด้วยกระตังนะครับผมแล้วก็อายุเราก็เยอะแล้วนะฮะเราต้องรีบเก็บตังค์เพื่อที่ว่าจะได้อยู่ให้สบายที่สุด
เดี๋ยวค่อยหาธุรกิจที่ว่าเราต้องทำทำไปเจ๊งไป
ชัดไหมงานไหนให้เงินเยอะผมก็ต้องไป
ชีวิตมันขับเคลื่อนด้วยอะไรมั่นนีมั่นนี
แต่ว่าใดคือแน็กหล่อมากหล่อจริงนะคะลูก
ดูนะลูกเจริญเจริญนะลูกสาธุ